ที่เชียงใหม่บนดอยสุเทพปุ๋ยหน่อยดีกว่า
ท่ามกลางดอกนี่เลยพญาเสือโครง
นี่คืออุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยอยู่ที่เชียงใหม่ครับ
ดอกนางพญาเสือโครงหรือว่าสกุระเมืองไทย
กำลังเบ่งบานชมพูแบบนี้เลย คุณผู้ชมไปได้สองจุดเลยนะ
อย่างที่บ้านขุนช่างเครียดแล้วก็จุดกลางเต็นต์ดอยปุ๋ยจุด
กางเต็นต์เนี่ยเอาเต็นต์ของตัวเองไปก็ได้เนอะ
ได้สะอาดสะอาดนะฮะตอนนี้เนี่ยดอกมันกำลังเป่งบานสีชมพู
ในช่วงเดือนนี้แหละใครจะไปช่วงนี้ก็ไปได้นะครับ
สัมผัสความสวยงามของดอกนางพญาเสือโครงอย่างใกล้ชิดไปกลางเต็นท์เลยที่ลานกลางเต็นท์
ดอยปุ๋ยเพราะว่ามันขึ้นเต็มไปหมดรอบพื้นที่คุณออกจากเต็นต์มารูดซิปเต็นต์มาคุณจะดื่ม
ดำความสวยงามมันได้เลยเพราะว่าฉายาอย่างที่บอกไป
ซากุระเมืองไทยแล้วก็สัมผัสธรรมชาติแบบ
แหม่ผืนป่าของดอยสุเทพปุ๋ยนะสมบูรณ์เหลือเกินเนี่ยดูสิ
บรรยากาศแบบนี้นะฮะอากาศหนาวเย็นทั้งกลางวันกลางคืนนะฮะ
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
กลางคืนหนาวหน่อย สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะฮะ
แล้วก็สามารถมองเห็นตัวเมืองเชียงใหม่ได้ชัดเจน
ถ้าท้องฟ้ามันเปิดเอาเต็นต์ไปกางเอง
อันนี้สบายใจแน่นอนนะฮะสวยงามด้วยนะครับ
ส่วนที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้ก็มีเหมือนกันให้ได้ชมเหมือนกัน
ไฮไลท์สำหรับคนชอบความสวยงามของดอกนางพญาเสือโครง
คุณต้องไปเช็คอินที่นี่นะฮะ
มีทั้งดอกนางพญาเสือโครงสีชมพูดอกนางพญาเสือโครงสีขาว
กำลังบานเต็มที่สุดในช่วงนี้หลังจากนี้เดี๋ยวมันจะร่วงแล้วนะ
นะคนพื้นที่เขาบอกแบบนี้ว่าดอกนางพญาเสือโครงเนี่ย
มีให้ชมสองข้างทางขับรถไปเนี่ยบรรยากาศแบบนี้
มันสวยขนาดเนี้ยมันต้องไปนะ เออ ฟินเนอะ
เห็นตั้งแต่ม่อนสนไปนู่นนะฮะสถานีเกษตรหลวงอ่างขางเลย
ก็มีเยอะมากจุดพีคสุดคือจุดกลางเต็นต์บ้านหลวงดอยอ่างขาง
ใครที่ยังไม่ได้ใช้วันหยุดปีใหม่ไม่ได้ไปเที่ยว
หลังจากนี้คุณไปได้แพลนไปเลยก่อนที่มันจะร่วงโรยในช่วงปลายเดือนมกราคม
อย่างนี้ก็ไปได้ทันถูกไหมฮะ นะ ใช่ใช่ สวยงามครับ
ค่ะ นี่ต้นตำรับเลยนะที่ดอยอ่างขางเนี่ยดอกนางพญาเสือโคร่ง
เขาปลูกที่นี่ในประเทศไทยเป็นจุดแรก ๆ เลย ค่ะ